ก่อนหน้านี้ไทยรัฐทีวีมีการนำเสนอการปลูกมันสัมปะหลังแบบระบบน้ำหยดไปแล้ว
ก็ได้ผลเป็นอย่างดีสามารถเพิ่มผลผลิตได้มากขึ้นจากการปลูกแบบทั่วไปนะครับ
ตอนนี้ก็มีเรื่องของการส่งเสริมให้นำผลผลิตนั้นไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์หลากหลาย

ติดตามเรื่องนี้จากบรรยายงานของคุณพัฒน์สุริยโชธครับ
หัวมันสัมปะหลังจากเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมา
ถูกส่งมาที่โรงแป้งของบริษัทชัยภูมิพืชผล อำเภอศรีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา
ก่อนที่จะถูกแปรรูปไปเป็นแป้งมันสัมปะหลัง
โรงงานแห่งนี้มีกำลังการผลิตวันละ สองร้อยห้าสิบ ตันแป้ง
โดยมีตลาดส่งออกเป็นทวีปยุโรปและอเมริกา
แต่เนื่องจากโรงนี้เป็นโรงเดียวในประเทศไทย
เราเลยได้รับความยอมรับนะครับจากลูกค้าในกลุ่มสแกนดิเนเวียในกลุ่มยุโรปนี้เยอะ
มันสัมปะหลังกำลังเป็นที่ต้องการของตลาด
เพราะสามารถนำไปเป็นวัตถุดิบที่ใช้ได้ในหลายอุตสาหกรรม
ซึ่งกระทรวงพาณิชย์ได้เร่งหาตลาดรองรับ โดยเฉพาะตลาดการแปรรูปผลิตภัณฑ์มันสำปะหลัง
ส่วนสินค้าอื่นเราพยายามจะพัฒนานวัตกรรมขึ้นเพิ่มขึ้นไป
เช่นพวกพลาสติกชีวภาพนะคะอันนี้จะมีความต้องการเยอะมากในอดีตเนี่ยราคาอาจจะยังสูงอยู่
นะคะแล้วก็คนก็จะยังไม่ไม่ไม่ไม่กล้าใช้ แต่ณวันนี้เนี่ยมีความคืบหน้าพัฒนาการ คนก็จะมีความสนใจทางด้านเรื่องสิ่งแวดล้อมมาก

แป้งมันสัมปะหลังเนี่ยจริงแล้วเป็นวัตถุดิบของอุตสาหกรรมเยอะมาก
ซึ่งบางคนอาจจะไม่รู้นะครับ
ซึ่งใช้แป้งมันสัมปะหลังเป็นหลัก
สารให้ความหวานนะครับ
ตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็น ส่วนผสมในทำกระดาษทำเท็กซ์ไทย เยอะแยะมากครับเยอะแยะมาก
แต่ปัญหาที่ยังพบอยู่ในปัจจุบันคือเชื้อแป้งไม่ได้คุณภาพ
ทำให้ไม่ได้ราคาขายเท่าที่ควร ซึ่งการปลูกมันสำปะหลังด้วยระบบน้ำหยด
จะช่วยให้คุณภาพดีขึ้น ซึ่งกระทรวงพาณิชย์จะดูแลยกระดับราคาให้ดีขึ้น
ปัจจุบันเฉลี่ยกิโลกรัมละสองบาทโดยเฉพาะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์
ที่มีผลผลิตหัวมันสดออกสู่ตลาดเป็นจำนวนมาก จึงแนะนำให้เกษตรกรชะลอขาย
ก็จะช่วยเพิ่มคุณภาพเชื้อแป้งได้อีกทาง
พัฒน์ สุริยโชติ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน